หลังจากเดือนที่แล้วนะคะกระทรวงศึกษาธิการมีข่าวใหญ่
ก็คือการปรับโครงสร้างการบริหารราชการของกระทรวงศึกษาธิการ
ทำให้จะต้องเริ่มงานกันทันที
โดยเฉพาะเรื่องของการหาปัญหาที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาได้ถูกที่ถูกทางนะคะ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
ประชุมร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ

เป็นการกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหา
รวมทั้ง มาดูการแก้ไขปัญหาของการศึกษาในระดับภูมิภาค
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการประชุม
จากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากห้องประชุมกระทรวงมหาดไทยค่ะ

บรรยากาศการประชุมร่วมกันระหว่าง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกแห่งทั่วประเทศ

เน้นประเด็นการพูดคุยถึงเรื่องการแก้ปัญหาการศึกษา

ภายใต้กรอบระยะเวลา หนึ่งปีหกเดือนหลังจากนี้ค่ะ
พลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ร่วมกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
โดยมีสองวาระหลักที่จะร่วมหารือกันในวันนี้
คือการเดินหน้าการบริหารการศึกษา
และการดูแลเรื่องการบริหารงานบุคลากร
ให้อยู่ในกรอบกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด
ตามคำสั่งคสชมาตราสี่สิบสี่ที่สิบและสิบเอ็ด
ปฏิรูปการศึกษาเพื่อขจัดปัญหาที่ผ่านมา
ทั้งนี้ประเด็นสำคัญคือการกำหนดระยะเวลา

สัญหาคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาเจ็ดตำแหน่ง
โดยให้เลือกผู้แทนภาคประชาชนในท้องถิ่นสองตำแหน่ง
ผู้แทนครูในท้องถิ่นที่มีอายุงานสิบปีขึ้นไปสองตำแหน่ง
และผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่มีตำแหน่งใดทางการเมือง
ตำแหน่งการบริหารท้องถิ่นจำนวนไม่เกินสามคน
จากนั้นให้ส่งรายชื่อให้กศจแต่ละจังหวัด
ภายในวันที่สิบห้ามิถุนายนเพื่อทำการพิจารณาการสัญหาต่อไป
ในที่ประชุมยังเสนอเรื่องเร่งด่วนห้าเรื่องที่ต้องรีบดำเนินการแก้ไข
นั่นก็คือ หนึ่ง การจัดสรรรับเด็กเข้าศึกษาต่อ
การเลื่อนขั้นและเงินเดือนของครู

การบรรจุจากบัญชีที่สอบขึ้นบัญชีไว้และ
การสอบบรรจุครูผู้ช่วย
นอกจากนี้ยังมีนโยบายอื่นเพื่อเปิดโอกาสทางการเรียนรู้
และการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน
เช่นการสอนภาษาอังกฤษให้อ่านออกเขียนได้
โดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กตามชนบท
ซึ่งจากการสำรวจนั้นพบว่าสัดส่วนจำนวนครู
ต่อห้องเรียนทั้งโรงเรียนขนาดเล็กและขนาดใหญ่

เช่นโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศมีห้องเรียนจำนวนหนึ่งแสนสองหมื่นห้อง
แต่ขาดครูจำนวน ห้าหมื่นสามพัน กว่าห้อง
พร้อมกันนี้ยังได้ฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
และรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกแห่ง
ให้เดินหน้าปฏิบัติตามกำหนดยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการหกด้าน
คือ หนึ่ง การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน
การผลิตและการพัฒนาบุคลากรครู
การประเมินผลทางงานวิชาการ

และส่งเสริมการทำวิจัยให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ
เรื่องการบริหารการจัดการภายในแต่ละจังหวัดค่ะ
สำหรับปัญหาการบริหารการจัดการที่ผ่านมา

และยังมีเด็กที่ออกนอกระบบการศึกษา

และครูผู้สอนไม่ตรงตามสาขา
ซึ่งขาดการบูรณาการและขาดการติดตามผลค่ะ
สำหรับการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอร์เนสในวันนี้
ยังมีการถ่ายทอดสดผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์
ซึ่งภายหลังการชี้แจงประเด็นการขับเคลื่อนบริหาร

จะได้มีการเปิดโอกาสให้ผู้บริหารงานด้านการศึกษา

ร่วมแสดงความคิดเห็นและซักถามร่วมกันค่ะ

จะร่วมแถลงผลการหารืออีกครั้งค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการประชุมร่วมกัน
กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกแห่งทั่วประเทศ

รายงานสดจากห้องประชุมกระทรวงมหาดไทยค่ะ